จะให้ดูว่ามีคนเขาไปเห็นว่ามีจักรยานมันจมอยู่ในคลองชลประธาน
ก็คิดว่าแบบจักรยานจมอยู่เดี๋ยวเอาขึ้นมาเอามาซ่อมเอาไปใช้ดีกว่า
แต่ตอนจังหวะที่ดึงขึ้นมาช็อกคุณผู้ชม
เพราะอะไรล่ะเจอเป็นโครงกระดูกต่างอยู่ตรงนั้นนี่นี่ที่เราเบลอไว้เนี่ยนะคะ
แล้วซากจักรยานขึ้นมาแบบนี้
เหตุการณ์นี้ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาแล้วก็พิสูจน์หลักฐานเนี่ยไปตรวจสอบ
จุดตรงนี้คือคลองชลประธานที่หมู่สี่ค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
ชาวบ้านเขาแจ้งมาบอกว่ามาตรวจสอบหน่อย
เจอเป็นโครงกระดูกจมอยู่ตรงริมคลองแล้วก็มีรถจักรยานคันนี้นี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมสภาพที่มันเป็นตะไข้เมื่อกี้ตรงแฮนด์จักรยาน
เป็นพวกถุงใส่สัมภาระของกินน่ะ แล้วเนี่ยเจอเป็นโครงกระดูกมนุษย์เจอส่วนไหนบ้างอ่า
ตั้งแต่หัวเลยนะลงไปถึงช่วงท้องใส่เป็นใส่เสื้อยืดคอกลมสีขาว
เหมือนกับมีลวดลายอะค่ะสภาพคือเปื่อยยุ่ยไปหมดแล้วอะ
เจอเศษชิ้นส่วนอื่นกระจายอยู่รอบตรงนั้นเลย
แล้วบางชิ้นนะบางชิ้นส่วนขออภัยคุณผู้ชม
ยังมีชิ้นส่วนของเนื้อที่มันเริ่มเน่าเปื่อยติดอยู่ด้วยค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือใครรู้ไหมนายสมศักดิ์เทศกุลอายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
ก็ลุงสมศักดิ์เนี่ยนะชอบไปทำงานเป็นผู้ช่วยสับปะเหร่อ
อยู่ที่วัดนครเนื่องเขตชาวบ้านเขาจะเรียกกันว่าในใบ้ในใบ้
เพราะว่าลุงสมศักดิ์เนี่ยพูดไม่ได้แล้วบางทีลุงสมศักดิ์แกเมาไง
เมาชาวบ้านบอกว่าหายตัวไปตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดมิถุนา
มิถุนากรกฎาสิงหากัญญาตุลาสี่เดือนนะคุณผู้ชม ครับ
ที่ผ่านมาญาติก็ไปแจ้งความไว้แล้วนะคะที่สภ.เมืองฉะเชิงเทรา
ทีนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแพทย์ก็ตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็นำโครงกระดูกนำเศษชิ้นส่วนต่างไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลเมืองฉะเชิงเซา
ถ้าเกิดญาติไม่ได้ติดใจอะไรก็จะรับศพไปประกอบพิธีตามศาสนา
อันนี้เป็นรองเท้าที่เจออยู่ริมคลองด้วยนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยสันนิษฐานว่าในใบ้หรือว่าลุงสมศักดิ์เนี่ยอาจจะเมา
ขี่จักรยานข้ามสะพานข้ามคลองนี่แหละแล้วสะพานมันสูง
ตกถนนไปจมตรงน้ำตรงคลองชลประธานแล้วไม่มีใครช่วยไง
คือจะตะโกนร้องขอความช่วยเหลือก็ไม่ได้
เพราะว่าเป็นใบ้แล้วอาจทำให้เสียชีวิตได้นะคะ